ช่วงตีสามที่จังหวัดอ่างทองที่วัดต้นสนค่ะ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับนะคะก็ปรากฏว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยทะลักมุดใต้ดินเข้ามาที่ท่อสูบน้ำของวัดค่ะ
แล้วก็ล้นทะลักแบบนี้แหละค่ะนะคะ
ก็ต้องเก็บของหนีน้ำแก้ปัญหากันจ้าละวันเลยนะคะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่ทั้งพระทั้งเนรทั้งแม่ชีนะคะ
ก็ต้องช่วยกันเก็บของหนีน้ำโอ้โหมาแรงมาเยอะจริงนะคะ
ตั้งแต่ช่วงตีสามของเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่หลังวัดต้นสนตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาทะลักท่วมแล้วมุดใต้ดินเข้ามา
ท่อสูบน้ำของวัดมาแบบเร็วมากนะคะ
เร็วและแรงก็ต้องช่วยกันขนของหนีน้ำค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทางอบตก็มาช่วยเหลือนะคะประชาชนจิตอาสา
ช่วยกันเอากระสอบทรายบิ๊กแบ็คเข้าไปอุดน้ำจุดที่น้ำมุดขึ้นมา
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ายากมากเพราะเมื่อกี้เราเห็นเลยนะคะ
ว่าน้ำแรงน้ำเร็วมาก
ล่าสุดก็มีการนำเอาแบรีเออร์มากั้นแนวเป็นวงล้อม
แล้วก็เอาดินลูกรังเข้ามาเสริมป้องกันน้ำทะลักได้นะคะ
ใช้เวลาควบคุมเมื่อคืนสามชั่วโมง เรียกว่าทำงานกันจนถึงเช้าเลยค่ะ โอ้โห
นี่นะคะต้องดักน้ำเอาไว้แบบนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยประหลัดเทศบาลเมืองอ่างทอง
ก็เข้าไปช่วยดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คือเขาบอกดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นตอนนี้ก็ยังสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ

ก็ต้องเร่งเอาท่อสูบน้ำเข้าไปช่วยสูบออกนะคะ
อ่างทองตอนนี้นอกจากตรงจุดนี้แล้ว
ก็มีพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมทั้งหมด ห้า อำเภอนะคะ
รวมทั้งสิ้นความเสียหายคือ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือนค่ะ

แต่ว่าเป็นลูกชายกับคุณพ่อ
ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเป็นผู้สูงอายุแล้ว
ลูกชายอายุหกสิบเอ็ดคุณพ่อแปด
ก็เครียดน้ำท่วมบุรีรำ
ก็พาคุณพ่อขับรถไปดูน้ำท่วม
คือไอ้บางมุมมันก็วิวสวยดีเหมือนกัน
เพลินฮะขับไปขับไป
โอ้โห อีกทีเป็นอย่างนี้แล้ว
อะ มันเพลินนะครับ อยู่ ในน้ำเลย

ออกมาได้เพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่รถจะเอียงกระเท่เล่แบบเมื่อกี้

รถกระบะถูกกระแสน้ำพัดตกถนน

สะพานใหม่สตึกชุมพลบุรี
บ้านโรงเลื่อยอำเภอสตึกที่บุรีรำฮะ

แสดงว่ามันอยู่ใกล้กับถนนเลยใช่ไหมตรงจุด
คือพอตกถนนแล้วน้ำซัดไงคุณพระพรคุณผู้ชมน้ำซัดออกไปเลย
ตกอยู่ข้างถนนติดกับพุ่มไม้จมจะมิดหลังคาแล้ว
ผู้โดยสารสองคนปลอดภัยฮะจากนั้นหน่วยกู้ภัยวังกรูด
นะครับก็เอาเรือท้องแบนกับทีมออฟโรดละกอการยางนะครับ
เอาออฟรถมาสี่คันไปช่วยกันดึงหุ้ยเล่หุ้ยดึงรถคันนี้ขึ้นมา
นายสิทธิชัยลิ้มประสิทธิ์ครับท่านอายุหกสิบเอ็ดปีคนขับรถกระบะ
เล่าบอกว่าพานายเสมอลิ้มประเสริฐอายุแปดสิบหกเป็นคุณพ่อ
สูดอากาศหน่อยนะฮะและอยากให้พ่อได้ชมวิวน้ำท่วมแก้เครียด
น้ำท่วมไงนะครับขับรถไปก็เห็นวิวทิวทัศน์
ตอนนั้นน้ำมันเอ่อถนนมันก็สวยดีเหมือนกัน
แต่อยากจะให้พ่อเห็นใกล้ใกล้ขับรถฝ่าน้ำไปครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อยรู้สึกอีกทีทำไมรถมันหนืดว่ะ
ทำไมรถอืดเอ้าเปิดกระจกดู รถอยู่ในน้ำลึกแล้วครับ
ตัดสินใจใส่เกียร์ถอยจะกลับมาที่เดิม
แต่ทันใดนั้นฮะน้ำนะครับมันพัดเอารถเนี่ยไหลไปตามน้ำแล้ว
เพราะดีนะครับไปติดเอาต้นไม้พุ่มไม้ต้นนี้

เลยรีบเปิดประตูฝั่งพ่อนะฮะแล้วก็ลงมาได้ลุยน้ำออกมา
ตอนนั้นน้ำระดับหัวเข่าแล้วนะครับออกมาอย่างปลอดภัย
เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับคือไม่งั้นเนี่ย
รถถูกพัดไปไกลกว่านี้จมมิดทั้งคันแน่นอน
แล้วมันจะไปไหนรู้ไหมโน่นมันจะไปลงลำน้ำมูล
แล้วตรงนั้นลึกเป็นสิบเมตรนะครับเอาลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
พาคนแก่มาดูน้ำ ครับ แล้วเป็นไง
แล้วว่าน้ำมันลึกแล้วจะถอยหลังกลับคืน
กลับไม่ได้มันน้ำมันพัดหลังลงเลย

นี่แหละค่ะโอ้โหต้องระวังเลยนะคะ
มันใกล้กันนิดเดียวนะคะถนนกับแอ่งน้ำเนี่ยนะคะ